อีกหนึ่งเรื่องพาเข้าวัดแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องของโชคลาภคุณผู้ชม
แต่มีภาพเด็ดมาฝากไม่ทราบเป็นพระหรือว่าเนรนะ
สองรูปเขากำลังมีกิจกรรมทางเพศกันเอง
เสพเมถุนแล้วชาวบ้านทนไม่ไหวจริง
คุณผู้ชมคือเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าสำนักข่าวเจริญพวง
ที่นิยมลงภาพและคลิปนี่นะเนี่ยนะ
เขาไปตีแผ่พฤติกรรมของคนที่ห่มผ้าเหลือง

ไม่เหมาะสมเป็นภาพนิ่งเนี่ยฮะ

ชายรักชายอยู่ในกุฏิแห่งหนึ่งครับ
ภาพนี้นะทำให้ชาวพุทธจำนวนมากก็คือไม่สบายใจอะ
คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบที่วัดนี้หน่อยคือไม่รู้ว่าเขายังไงกันอะ
คุณผู้ชมคือถ้าเกิดจะทำแบบนี้ก็ศึกดีกว่าเนอะ
ศึกออกไปดีกว่าก็จะไม่มีใครว่าหรอกไปทำอะไรแล้วแต่นะฮะ
แต่ว่าก็คือท่านเป็นพระอยู่นะฮะก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วอะครับ
แล้วก็ให้จับซะจับศึกไปให้หมดเลยเพราะว่ามันก็ทำให้วงการพระเหลืองก็เสื่อมเสียไป
นะเป็นภาพเป็นภาพนิ่งต้องขออนุญาตเบอร์ภาพ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องรอตรวจสอบก่อนว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
แล้วก็เป็นพระจริงหรือว่าพระปลอมนะครับ